อยากจะให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้มกันหน่อยในเช้าวันจันทร์แบบนี้
วันนี้เราก็เลยรวบรวมเรื่องราวในโลกโซเชียล
เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณผู้ชมอมยิ้มได้แน่นอน
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าติดตามกันเลยในช่วงของ
ตลอดข่าวขำ
ลอดข่าวขำวันนี้เรามีหนึ่งไอเดีย
สำหรับใครที่กำลังหาของขวัญรับปริญญาให้กับบัณฑิตใหม่
ที่งานนี้ตุ๊กตาต้องหลบไป
และช่อดอกไม้ต้องหลีกทางกันเลยทีเดียวล่ะครับ
ผม

เออ น้องครับน้องเล่น

แบบนี้เลยล่ะครับเนี่ยแม่แถมยังไม่พอนะหากคุณผู้ชมสังเกตที่พวงมาลัยคล้องคอเนี่ย
คุณจะเห็นวัยเด็กของบัณฑิตคนนี้จัดเต็มซะจริงๆถือเป็นหนึ่งไอเดียของขวัญที่เพื่อนของคุณจะไม่มีวันลืมเลยทีเดียวล่ะครับ
เขารับประกันรับคืนมาถ้าเราไม่ถูกใจอะ

อะไรฮะ ไม่ถูกใจตรงมันแพ
มันแพงมันแพง งง ชอบไหมพ่อ โอเค
คุณพ่อครับไหนคุณพ่อบอกว่าไม่ชอบไง

พอได้ลองใช้เท่านั้นแหละ
ถึงกับออกสเต็ปเต้นไม่หยุดเลยทีเดียวเชียวล่ะครับ
เรียกได้ว่ามีดนตรีในหัวใจล่ะเนาะ
คุณผู้หญิงคนไหนมีแฟนที่นอนกรนบ้างล่ะครับ
ผู้หญิงหลายคนอาจจะรำคาญ
แต่ไม่ใช่กับเธอคนนี้แน่นอน
เพราะเธอได้คิดค้นวิธี
ที่จะทำให้การนอนกรนของคุณแฟน
กลายเป็นเรื่องขำขันแบบนี้
ฮู่

แกล้งคุณแฟนมันซะเลย
แต่ ทางด้านคุณผู้ชายเนี่ย

ทาแป้งแล้วทาลิปสติกก็แล้ว
เอาของเล่นเป่าปียัดรูจมูกก็แล้ว

แต่งานนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าถูกใจคุณผู้หญิงเขาล่ะครับ
คราวนี้ไปดูคลิปของต่างประเทศกันสักหน่อย
โดยเฉพาะช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวกันแล้ว
ทำให้หลายคนเดินทางลำบากลำบาก
ลำบากยังไงไปดูครับ
มันก็จะลื่นประมาณนี้นี่แหละครับคุณผู้ชม
บนทางเท้ามีน้ำแข็งเกาะขนาดนั้นเนี่ย

เธอคนนี้ก็ลื่นกลับมาลงที่เดิมทุกครั้ง
อย่างกับเล่นสไลเดอร์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ

ถึงกับเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านกันแล้วกันนะ
สงสัยจังเลย นั่นน่ะสิสรุปว่าถึงบ้านยัง ทำไมฮะพี่เขากลับบ้านยังไง
เป็นเส้นทางไหนไปอย่างไร อาจจะต้องรอน้ำแข็งละลายอะค่ะถึงจะกลับบ้าน
สุดไง แต่นี่เป็นเหตุการณ์ต่างประเทศนะ ใช่ บ้านเราอาจจะไม่มีอะไร